ความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ

ถ้าเวียดนามเล่นแรงมาก็พร้อมเล่นแรงกลับ

นักฟุตบอลทีมชาติไทยเดินทางสู่เวียดนาม

ชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศเกมแรก
ก่อนการเดินทางมาโนโพลกิ้งกุนซือของทีม

การเก็บผลงานและสกอร์ที่เราต้องการ

ส่วนเรื่องของการบาดเจ็บของเจ้ามุ้ยครับ

แต่ว่าที่เหลือทุกคนตอนนี้พร้อมหมดแล้ว

ก็เข้าบอลค่อนข้างหนักนะครับตลอดที่ผ่านมา
หนักก็ต้องเจอหนักแต่สำคัญคือต้องหนักแค่ในเกมเท่านั้น
ส่วนกฤษดากาแมนกองหลังของทีมก็เผยว่าเราต้องมีสมาธิครับในการเล่นของเรา
ไม่ว่าเขาจะเล่นหนักแค่ไหนก็ต้องพยายามรักษาสไตล์ของเราให้ได้
ส่วนเรื่องของร่างกายที่มีอาการล้าเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรครับ
มันมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาธิของพวกเราครับ
เขาจะเล่นหนักไงเราก็ต้องเล่นตามรูปแบบของเราให้ได้
มันก็มีอาการล้าอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว
เพราะว่าเรา เราฟื้นฟื้นฟื้นฟูทันอยู่
ส่วนสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนก็ประกาศ
ชื่อผู้ตัดสินในเกมนี้แล้วครับคือโคฮยองจิน
แต่เคยเป่าในเกมวีลีกเวียดนามมาแล้วในปี สองพันยี่
แล้วก็เป่าในเกมที่เวียดนามแข่งขันบอลโลก สองพัน
ต้องรอดูว่าจะมีดราม่าอะไรหรือเปล่าในเกมนี้ด้วย ส่วนนักเตะของเวียดนามครับที่ต้องจับตามองในยุคของปาร์คฮังซอในรายการนี้คือเหงียนเตนลินครับ
กองหน้าเบอร์ยี่สิบสองของทีมครับยิงไปแล้วห้าประตู
เป็นรองดาวซันโวอยู่ต่อจากธีรศิลป์แดงดา

แล้วก็เป็นแข้งที่ยิงประตูได้มากที่สุดด้วยในยุคของปาร์คฮังซอที่เข้ามาคุมทีมในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ยิงรวมไป สิบหก ประตูครับ รองลงมาเป็นเหงียนกวางไห่ครับ
เพลย์เมเกอร์ตัวตึงจากทางโปแอฟเซในลีกรองฝรั่งเศสยิงไปแล้ว เก้า ประตู
ส่วนบัตรรับชมในเกมนัดที่สองรอบชิงครับก็ขายหมดแล้วนะครับ
ที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตภายในเวลาประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีครับ

นัดชิงเกมที่สองครับวันที่สิบหกมกราคมนี้
ก็ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลได้มีการยื่นหนังสือขอให้ปรับปรุงสนาม
คือตอนนี้มีความพร้อมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าต้องรอดู
ฝ่ายจัดว่าจะอนุมัติหรือเปล่าแต่จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ
เพราะว่าคุณภาพโดยรวมยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ตามกฎเนี่ยจะต้องไม่มีอีเวนต์อื่นในการจัดสนาม
ในการจัดแข่งในสนามแข่งขันนะครับก่อนเริ่มแมตช์อย่างน้อย สิบ วัน

ซึ่งก็มีการจุดพลุแฟร์นะครับในสนามแข่งขัน
ทั้งช่วงก่อนแล้วก็ระหว่างแข่งขันด้วย

รวมไปถึงมีการพังรั้วแนวกั้นฝ่ากาด
ที่กำลังตรวจกระเป๋าก่อนเริ่มเกมอยู่ครับ
ก็ระบุว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนจุดพลุแฟร์ลงมาป่วนในสนาม
เช่นเดียวกันกับการพังรั้วเข้าสนาม

ก็อ้างว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นการกระทำของกลุ่มบุคคลที่สาม
ก็ต้องดูว่าบทลงโทษเนี่ยจะเป็นยังไง
แต่ว่าการจุดพลุแฟร์เนี่ยอาจจะถูกปรับครั้งละหนึ่งล้านบาทได้เลยนะครับ
คือทำมาสองครั้งแล้วมีโอกาสถูกปรับถึงสองล้านบาทด้วย